สงกรานต์นี้ เตรียมมาชุ่มฉ่ำกับเหล่าแม่บ้านประจันบาน
ที่รวบรวมความฟินแบบจัดเต็มกับเชฟกระทะหล่อ

แล้วไปต่อกับห้าที่พักหลักร้อยสุดฟิน

แล้วมาอิ่มกับห้าของอร่อยหลักสิบจ้า
ละมุนลิ้นสุดๆเลยค่ะ